สำหรับศูนย์ควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า
ซึ่งตั้งขึ้นมานายกรัฐมนตรีเป็นประธาน

แต่อาจจะยังไม่มีการสื่อสารกับประชาชน
สองถึงสาม วันมานี้มีการสื่อสารกับประชาชนแบบชัดเจน
ทำถูกแล้ว แต่ที่นายกทำไม่ถูกคือเวลาใส่หน้ากากอนามัยอ่า
เวลาจะแถลงเนี่ยท่านอย่าเอามือไปดึงอย่างนี้นะ
มันเป็นการเพิ่มโอกาสในการแพร่เชื้ออีกนะคะ

เอาแบบนี้เวลาแถลงข่าวท่านถอดให้เป็นกิจจารักษณะแล้วก็แถลงนะ
แต่บางทีมันก็สวยไงก็เลยอยากใส่เพราะมันแมทกับเสื้อพอดี
อันนั้นเพื่อความเก๋ไก่ เป็นเรื่องของบุคลิกภาพ
เอาอย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้ เนื้อหาในการสื่อสารกับประชาชนจากศูนย์ศูนย์นี้ชัดเจนขึ้น
โดยเฉพาะเนื้อหาการยกระดับมาตรการต่างที่เหมือนเข้มงวดมากยิ่งขึ้น
ออกมา หก มาตรการด้วยกันและใน หก มาตรการก็มีข้อย่อยๆๆลงไปอีกเนี่ยนะคะ
แต่มาตรการที่ออกมาเนี่ยเน้นในเรื่องของสถานบริการต่าง
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงการสื่อสารต่างๆของศูนย์นี่แหละ
นอกจากนี้นะคะคือเขาแบ่งเป็นแบบนี้
บางจุดเนี่ยปิดแบบชั่วคราวระยะกำหนด สิบสี่ วัน บางจุดเนี่ยปิดแบบยังไม่มีกำหนด
กลุ่มที่บอกว่าปิดโดยบอกว่ากำหนดสิบสี่วัน
เริ่มวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเริ่มวันนี้นะคะไปจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม
จุดไหนบ้าง สถานศึกษาต่างๆ มหาวิทยาลัย โรงเรียน โรงเรียนนานาชาติ
และสถาบันกวดวิชาค่ะ นอกจากนี้นะคะ ส่วนที่ปิด สิบสี่ วัน
ย้ำว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็คือสถานบริการต่างๆค่ะ
สถานบันเทิงผับร้านนวดโรงหนัง นอกจากนี้นะคะ
ยังรวมไปถึงสถานที่ที่ให้บริการสถานที่เต้นรำมีการรำวงเกิดขึ้น
สถานที่นั้นมีอาหารมีสุรามีน้ำชาหรือเครื่องดื่มเพื่อจำหน่ายและบริการ
มีการเต้นในสถานที่นั้นมีการร้องเพลงและการแสดงดนตรี
ความหมายทั้งหมดนี้ปิด สิบสี่ วันนะคะ เริ่มวันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมค่ะ
คือที่ต้องลงรายละเอียดเนี่ยเพราะว่าหลังจากที่เมื่อวานนี้แถลงกันมาแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าสถานบันเทิงสถานบริการหลายคนก็บอกแบบไหนล่ะประเภทไหนล่ะ
ก็เลยเอาให้ชัดนะคะว่าเป็นสถานที่ที่มีอาหารสุราน้ำชาเครื่องดื่ม
เพื่อจำหน่ายและบริการมีการเต้นร้องเพลงหรือแสดงดนตรี
พวกนี้ปิดหมดนะคะอันนี้คือปิดสิบสี่วันใช่ไหม
กรุงเทพและปริมณฑลทีนี้มาดูในส่วนของ
ปิดไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายแปลว่าไม่มีกำหนดว่าจะอนุญาตให้เปิดเมื่อไหร่นะคะ
เช่นสนามมวยสนามกีฬาสนามม้าในกรุงเทพและปริมณฑล
ให้ปิดชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายและกลับมาดีขึ้น
และยังให้งดการจัดคอนเสิร์ตงานแสดงสินค้ากิจกรรมทางศาสนาวัฒนธรรมแล้วก็กีฬาด้วย
ส่วนร้านค้าร้านอาหารคุณผู้ชมฟังชัดนะคะ
ร้านค้าร้านอาหารยังเปิดให้บริการได้ตามปกติแต่
แต่ก็มีข้อแม้ค่ะแต่ต้องมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค โคโรนาของโรคไวรัส
ความสะอาดฆ่าเชื้อคัดกรองอุณหภูมิลดความแออัดเป็นต้น มาตรการป้องกันนะครับลดโอกาสการแพร่ระบาดของโรคในสถานที่ต่างๆที่มีความเสี่ยงสูง
ได้แก่การปิดสถานที่ที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคที่เพิ่มขึ้นนะครับ
สถานที่ที่บุคคลมาร่วมเป็นกิจวัตรเพื่อทำกิจกรรมร่วมกันอาจแพร่เชื้อได้ง่าย
แม้จะป้องกันแล้ว และยังมีทางเลือกอื่นทดแทนได้แก่มหาวิทยาลัยโรงเรียนนานาชาติสถาบันกวดวิชา
และทุกสถาบันให้ปิดชั่วคราวตั้งแต่วันที่พุธที่วันพุธที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เป็นระยะเวลาสองสัปดาห์นะครับให้สถานศึกษาได้ดำเนินการป้องกันโรคตามมาตรฐานของกระทรวงสุขอย่างเคร่งครัด
เมื่อกี้ผมบอกว่าปิดไว้หรือเปล่าเราก็ยังไม่ได้พูดว่าปิด
เปิดประเทศยังไม่ได้พูดเลยผมพูดถึงว่า
หงุดหงิดเนอะ ถามไงนักข่าวถาม มาตรการป้องกันนะครับ
พูดไปแล้วก็ยังถามคำถามด้วยอันนี้อันนี้เป็นคำพูดของนายกนายกก็เลย

แต่อย่างไรก็ตามใครที่ไปร้านอาหารต่างหลังจากนี้ไปร้านค้าต่าง
ถ้ามาตรการเขาจะเข้มงวดสักนิดนึงให้ตรวจวัดอุณหภูมิให้ล้างมืออะไรต่าง
ร่วมมือแล้วกันนะคะนี่เป็นความร่วมมือระดับชาติ

จากนี้ย้ำเรื่องนี้อีกสักหนึ่งครั้งนะคะวันสงกรานปีนี้ไม่มีนะคะ
ไม่มีนี่หมายถึงว่าไม่มีการหยุดใครที่เตรียมจะไปเที่ยว
เตรียมราลางานเพิ่มเติมทั้งก่อนและหลังปิดท้ายอะไรต่าง
ตอนนี้หยุดไว้ก่อนนะคะเพราะว่าช่วงเทศกาลสงกรานนี่แหละ
พอมีการเดินทางจะมีการนำโรคไปจุดต่าง
เขาก็เลยย้ำว่าปีนี้ไม่มีสงกรานและจะชดเชยในวันหยุดอื่น
ที่ช่วงเวลาเหมาะสมดูตามสถานการณ์
ทีนี้มาสรุปสถานการณ์ผู้ป่วยโควิดในประเทศไทยกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้พบพบเพิ่มอีกแล้วเพิ่มตั้งสี่สิบราย

กลุ่มแรกเป็นกลุ่มก้อนเก่าที่มีการติดตามตัวมาตรวจไปแล้ว
เพราะว่ามีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยกลุ่มสนามมวยและสถานบันเทิงที่ทองหล่อ
พอกลับมาตรวจอีกครั้งสรุปเจอค่ะผลเป็นบวกเป็นนะคะ
กลุ่มที่สองเป็นผู้ป่วยรายใหม่เลยทีนี้สิบหกราย
คือกลุ่มที่เดินทางกลับจากต่างประเทศเก้าราย
กลุ่มทำงานใกล้ชิดต่างชาติหนึ่งรายซึ่งเป็นคนขับขี่รถแท็กซี่
และรอผลการสอบสวนโรคเพิ่มเติมอีกหกราย
ตอนนี้ทำให้คนไทยนะคะในประเทศไทยมีผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย
หายแล้วกลับบ้านได้ละ สี่สิบเอ็ด ราย รักษาตัวในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยสามสิบห้า ราย

กระทรวงสาธารณสุขเองเปิดเผยด้วยว่าตอนนี้ไทยนำเข้าหลายคนเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องยา
จะรักษาพอไหมถ้าสมมุติว่ามันเริ่มจากระยะที่สองเป็นระยะที่สามลุกลามไปใหญ่โตเนี่ยนะคะ
ยาตอนนี้ไทยนำเข้ายาฟาวิพิราเวียมาจากประเทศญี่ปุ่น สี่หมื่น เม็ด
ซึ่งทางรัฐบาลเองบอกว่ามีความเพียงพอที่จะรักษาผู้ป่วยได้ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย คน
หลังจากนี้จะมีการสั่งเพิ่มอีกหลายหมื่นเม็ดค่ะ